ช่วงนี้หยุดยาวด้วยปลายปีด้วยแล้วก็หน้าหนาวด้วยนะคะ
หลายคนวางแผนไปเที่ยวกันหลายที่ นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด ครับ
ต่างชาติเองก็เข้ามาท่องเที่ยวบ้านเราเหมือนกันนะคะ โดยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เขาก็แห่กันไปชมความงดงามที่สกายวอล์กผาตากเสื้อ
สัมผัสอากาศเย็นสบายแล้วก็ทะเลหมอกค่ะ ส่วนที่เชียงใหม่ก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
ถือโอกาสหยุดยาวแห่ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวบนดอยอินทนนท์ค่ะ อุณหภูมิที่ดอยอินทนนท์ต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ หก องศาเซลเซียสนะคะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวตั้งแต่เช้ามืดเพื่อไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้น
โดยสถิตินักท่องเที่ยวในวันนี้เนี่ยมีมากกว่า ห้าพัน คน เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว สาม วัน
มีรถยนต์กว่า หนึ่งพันสามร้อย คัน ส่งผลให้การจราจรบนดอยนั้นหนาแน่น
เพราะว่าถนนคับแคบถึงแม้เจ้าหน้าที่จะคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ตามค่ะ แต่ยังมีรถติดอยู่
ซึ่งที่พักบนดอยอินทนนท์ช่วงวันหยุดยาวนี้ก็ถูกจองเต็มแล้วด้วย เหลือเพียงแค่เต็นท์ให้บริการเช่ารายวันค่ะ
ขณะที่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
เปิดงานเทศกาลสตอเบอรี่หนาวนี้ที่อุ้มเปี้ยมนะครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวชมสวน แล้วก็แวะไปซื้อสตรอเบอรี่ที่บ้านอุ้มเปี้ยมครับ
ที่อำเภอพบพระผลใหญ่รสหวานทีเดียวครับ
ซึ่งเป็นทางผ่านไปยังน้ำตกทีลอซูที่อำเภออุ้มผาง
นอกจากจะได้ชมสวนสตอเบอรี่แล้วนะครับยังมีการแสดงของชนเผ่าต่าง
รวมทั้งหาซื้อสตรอเบอรี่กลับไปเป็นของฝากได้อีกด้วย มีทั้งให้ชมให้ชิมไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
เรียกว่าวาเลนไทยก็สามารถที่จะพาคู่รักไปชมสวนสตรอเบอรี่ได้นะครับ
ซึ่งเขาเรียกว่ากูฮักเกิลครับเป็นภาษาชาวมงค์แปลว่าฉันรักเธอ
ชีวิตก็จะหวานหอมเหมือนผลของสตอเบอรี่ครับ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
นักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพัน คนขึ้นไปชมทิวทัศน์พระอาทิตย์ขึ้น สามแผ่นดิน
กัมพูชาลาว บนผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ถึงแม้วันนี้จะไม่มีทะเลหมอกให้ได้ชม แต่นักท่องเที่ยวก็ประทับใจ
ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นอย่างสวยงามและได้สัมผัสอากาศเย็นสบายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเลยนะคะ อุณหภูมิเช้าวันนี้ลดต่ำสุดที่ แปด องศาเซลเซียส
อยู่ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงในอำเภอภูเรือ
ทำให้ทั้งจังหวัดมีสภาพอากาศหนาวจัดค่ะ มีหมอกลงหนา
ชาวบ้านเขาก็ต้องก่อไฟผิงคลายหนาวกัน
ส่วนที่ภูบ่อบิดแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในตัวเมืองเลย
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาท่องเที่ยวกันเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
แล้วก็เป็นวันหยุดยาวสามวันด้วยส่วนใหญ่พากันขึ้นไปบนยอดภูบ่อบิตตั้งแต่ตีห้า
เพื่อจะรอชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอกที่จับตัวหนาเต็มท้องฟ้า

ควักกล้องควักโทรศัพท์มือถือกันขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกกัน

โดยสภาพอากาศเย็นสบายนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
มีนักท่องเที่ยวในจังหวัดน้องคายแล้วก็จังหวัดต่างรวมไปถึงชาวลาวเนี่ย
เดินทางไปท่องเที่ยวชมทะเลหมอกเหนือแม่น้ำโขงสองฝั่งไทยลาวอย่างคึกคัก
ทุกคนที่ขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเช้าก็ไม่มีใครผิดหวังค่ะ
ชมทะเลหมอกหนาสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก